สำหรับการประชุมใหญ่สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนครั้งที่ สิบเก้า ค่ะ
ก็มีการหารือกันถึงแนวทางร่วมกันข่าวเสนอข่าวสาร
ที่ตอนนี้มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงกันอย่างมากในโลกโซเชียลนะคะ
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
กล่าวว่าทุกวันนี้ทุกประเทศในอาเซียนก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี

ทางสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนจึงมีความสำคัญ
ที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ถูกต้องกันในกลุ่มสมาชิก
ขณะที่ประเทศไทยมีแผนรถแมพไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะคะ
คือการสร้างเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม

เชื่อมเส้นทางกับประเทศในอาเซียน
ซึ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยความร่วมมือในการเผยแพร่ข้อมูลจากสื่อมวลชนในอาเซียน
เพื่อที่จะพัฒนาไปพร้อมกันค่ะ
ทางด้านของนายเทพชัยหย่องประธานสมพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าสื่อมวลชนมีความมีบทบาทสำคัญ
ที่จะทำให้สังคมนั้นตระหนักถึงความจำเป็น
ที่ต้องมีระดับของการพัฒนาที่ดีกว่าในปัจจุบัน
นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้หามรือถึงการสร้างความตระหนัก
แล้วก็การรับข่าวสารในสื่อออนไลน์โดยเฉพาะที่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
ว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่ได้ยินทุกวันนี้มันมีอีกด้านหนึ่งของมันยังไง
ว่าการจัดประชุมใหญ่ครั้งนี้ก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนในอาเซียนและประเทศพันธมิตร
ในการเสริมสร้างความร่วมมือพัฒนาวิชาชีพความเข้าใจอันดี
ในการเผยแพร่ข่าวสารให้กับประชาชนในภูมิภาคอาเซียนค่ะ